แฟนเทนนิสโดยเฉพาะหนุ่มเนี่ย
เพราะว่าหลายปีเลยแหละเขาว่ากันอย่างนั้น
หลังจากที่พบสารต้องห้ามในการตรวจสารกระตุ้น
ไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
ก่อนหน้านี้ วันหนึ่งหรือสองวันเนี่ยเธอได้นัดพี่สื่อมวลชนบอกว่าจะมีการแถลงข่าว
สื่อมวลชนบอกว่าเธอประกาศเลิกเล่นหรือเปล่าเพราะว่าอาการบาดเจ็บ
ไปมาเธอบอกว่าอ๋อบาดเจ็บมาส่วนหนึ่งค่ะ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเธอมีสารต้องห้าม
ตอนแรกใครก็เดาไว้อาจจะไปแต่งงานหรือเปล่า
อ่า มีสองอย่างคืออาจจะแต่งงานแล้วก็ อาจจะมีโอกาสตั้งครรภ์ก่อนกำหนด เลิกเล่นเออ

แต่ก็อาจจะอีกประเด็นนึงคือเธอทำแบรนด์ธุรกิจหลายอย่าง
ทั้งลูกอมอะไรนะชูก้าโปว่านะครับ
ก็เลยคิดว่าอาจจะหันหลังให้กับวงการเทนนิสเพราะว่าอาการบาดเจ็บ
ก็เรื้อรังมาแล้วไม่ลงแข่งมาก่อนหน้านี้สามรายการ
แต่เมื่อวานนี้เขาก็แถลงข่าวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโดยชรับ
ว่าแถลงข่าวบอกว่าเธอนั้น ได้รับหนังสือยืนยันเรื่องนี้จาก
ซึ่งเธอใช้มาตั้งแต่ปีสองพันหกแล้วเพราะว่าใช้รักษาอาการป่วยไข้หวัด
จะเป็นหวัดบ่อยพอใช้แล้วมันก็ดีขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผลการวิจัยมันบอกว่าสารกระตุ้นนี้มันไปกระตุ้นเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ
คือถ้าเกิดใช้กับยาบางตัวมันทำให้สามารถออกกำลังกายให้ดีขึ้น
ใช่ก็ชาราโปว่าเองก็ยอมรับนะว่าเป็นความผิดของเธอเองที่ไม่ได้เช็คข้อมูลก่อนการใช้ยาดังกล่าว
แต่ก็ไม่ได้เช็คอย่างจริงจังไงก็เลยไม่รู้ว่าเจ้าสารตัวนี้เนี่ยจริงถูกต้องห้ามไปแล้วนะ
โดยการบรรจุตัวยาประเภทใดเพิ่มเนี่ยแล้วก็ยาเมโดเนียมเนี่ยเป็นยาที่เพิ่งถูกบรรจุไง

ครับถ้าเป็นนักกีฬาไทยเนี่ยตอนนี้ก็มีคนหนึ่งก็คือนักกีฬาว่ายน้ำนะครับ ครับ
เจมส์บอลก็คือนัทพงศ์เกรดอินเนี่ยโดนแบนจริงก็อยากจะกลับมาเหมือนกันนะครับ
ยังไงถ้านักกีฬาเขาเขาผิดโดยสุจริตเนี่ยนะครับ
เป็นเรื่องน่าเศร้ามากแล้วก็เชื่อว่าเนี่ยมันเป็นความผิดที่สุจริต และเธอก็เชื่อว่าหน้าที่ของนักกีฬาทุกคนเนี่ยก็อยากจะเรียนรู้เรื่องของสารต้องห้ามอยู่แล้ว อีกคนนึงก็ออกมาพูดเหมือนกันนะครับ ก็คือมาติน่า นัฟลาติโลวา
ให้มาฝึกเทนนิสอาชีพในสหรัฐอเมริกาก่อนที่จะโด่งดังนี่แหละครับ
และหวังที่สุดว่าทุกอย่างนั้นจะลงเอ่ยด้วยดีนะครับ
เริ่มจากการคว้าแชมป์วิมเบอร์ดันในอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นในปี สองพันสี่
เป็นกำลังใจให้นะครับคนสวยอยากให้กลับมานะครับส่วนคนไม่สวยนั้นก็ตีต่อไปครับ